มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อ่างทองคุณผู้ชมค่ะ
คือเป็นเด็กโตแล้วนะคะเป็นเด็กผู้หญิงอายุหกขวบค่ะ
พ่อแม่ก็อยู่กินกันมาแล้วอยู่เลิกกัน
กันไปได้สองเดือนแม่มาขโมยลูกสาวที่โรงเรียน
เพราะว่าจะย้ายบ้านกลับไปอยู่สกลนครจะเอาลูกกลับไปด้วย
แต่ไม่มีการถามถ่ายกันเลยแล้วเนี่ยค่ะ
ภาพเหตุการณ์ที่เกิดเหตุครูที่โรงเรียนเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
เพราะว่าครูพยายามจะเจรจากับแม่เด็กบอกว่าอย่าทำแบบนี้
คุยกันก่อนไม่ใช่มาอุ้มเด็กจากโรงเรียนแล้วจะหนีกลับบ้านไปเลย
เนี่ยค่ะคุณครูก็ถ่ายเอาไว้นะคะช่วงสายวันนี้เองค่ะ
ผู้หญิงเสื้อสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้ก็คือแม่เด็กนะคะ
ก็อุ้มลูกสาววัยหกขวบเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสาม
ออกไปจากโรงเรียนวัดสนามชัยสิทธินุสร
ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

ก็รีบลงพื้นที่เลยนะคะบอกว่ามีการแย่งเด็กกัน
ก็มาเจอนางสาวนุสราศรีมุกดาวัยสามสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดสกลนครแม่เด็กนี่แหละค่ะเนี่ย
ที่เห็นอุ้มน้องอยู่บนตักน้องร้องไห้ลั่นเลยนะคะ
มีพ่อแล้วก็ญาติพี่น้องของฝ่ายแม่ยืนกัน
ไม่ให้ฝ่ายของสามีเป็นปู่กับย่า มาเอาตัวเด็กไป
คือเหมือนยืนประจันหน้ากันอยู่แบบนั้นสองฝั่งอะค่ะ
ตรงนี้เขาก็มีแม่กับตา น้องก็นั่งอยู่กับคุณแม่ ใช่ค่ะ ถูก
มีปู่กับย่าที่มารอเจรจาอยู่ด้วย

แล้วบ้านอยู่ที่ไหนกันครับ
สกลนครครับ ครับ มาจากสกลเลย พี่น่าจะไปหาตำรวจก่อนนะ
คือเด็กไร้เดียงสาก็ไม่รู้จะยังไง
ไปสอบถามนายกิติชัยเฉลิมชัดครูโรงเรียนวัดสนามชัยที่เป็นคนถ่ายรูปเนี่ยนะ
เป็นคนแจ้งตำรวจด้วยครูเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
น้องเนี่ยเรียนอยู่อนุบาลสามปู่กับย่าจะเป็นคนมาส่งที่โรงเรียนทุกวัน
ทีนี้วันเกิดเหตุปู่กับย่าก็มาส่งตามปกติ
ต่อมาค่ะมีแม่เด็กอะค่ะก็คือนางสาวนุสรากับญาติพี่น้องก็คือมีคุณตาเนาะ
ถือเอกสารบันทึกข้อความมาแจ้งบอกว่าจะพาเด็กไปอยู่ด้วยที่จังหวัดสกลนคร
เพราะว่าแม่เด็กเลิกรากับสามีแล้ว
ทีนี้ยังคุยกับคุณครูไม่จบเลยคือยังเคลียร์กันไม่ได้ว่าให้ไปไม่ให้ไปยังไง
เพราะว่าทางคุณครูเขาก็มีหน้าที่เนาะ
เขาไม่สามารถที่จะปล่อยให้เด็กไปกับใครก็ไม่รู้ได้

อยู่แม่เด็กค่ะอุ้มลูกแล้ววิ่งหนีออกจากโรงเรียนไปเลย
ครูก็เลยต้องรีบวิ่งตามแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็แจ้งปู่กับย่าเด็กด้วยให้มาพูดจาเจรจากัน
นางปูริดากันรัฐย่าของเด็กเล่าให้ฟังนะคะว่า

อยู่กินกับลูกชายเธอแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยามีลูกสาวหนึ่งคนก็คือน้องคนนี้แหละค่ะ
ซึ่งคนเลี้ยงคือปู่กับย่า

กับย่าก็เป็นคนเลี้ยงหลานตั้งแต่เล็กจนโตมาหกขวบเข้าอนุบาลสาม
ทีนี้ปรากฏว่านางสาวนุสราเลิกรากับลูกชายของเธอได้ประมาณสองเดือน

แต่ปู่กับย่าก็ไม่ยอมค่ะก็หลานเขาเหมือนกันเขาก็เลี้ยงมา
แต่กลายเป็นว่าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ลองฟังเสียงของทั้งสองฝ่ายดูนะคะ
ทั้งฝ่ายย่าแล้วก็อดีตลูกสะพ้ายหรือว่าแม่ของเด็กค่ะ
ต่างก็ไปกัน แล้วนี่เขาจะเอาลูกไปแล้วนี่ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ตำรวจเขาบอกเอาไปไม่ได้ มันต้องไปฟ้องร้องกันที่ศาลเราก็บอกให้เอาหมายศาลมาหมายศาลมาเราก็ไม่ว่า รอบแรกอะวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมหนู
จะกลับบ้านก็คือว่าพ่อหนูว่ามารับ คือจะกลับบ้าน คือว่าจะเอาลูกกลับไปด้วยแล้วทีนี้ทางพ่อแม่แฟนอะก็คือว่าคุยกันไม่เข้าใจไงก็เลยเขาก็เลยพาลูกไปไปพี่เก่ง ตามไปส่งเขาหน่อย
ไปซ่อนไว้ ไปซ่อนที่ไหนแล้วพาหนีที่ไหนเราก็พูดให้เรื่องจริงก็นั่นแหละเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะพาไปหาทนายแล้วเอาลูกหนูไปด้วยแล้วพอเวลาตอนกลับมา แล้วพอเวลาตอนกลับมาพ่อ
ขับรถกลับมาคนเดียวแล้วจะให้หนูเข้าใจว่าไงเพราะว่าตอนที่ว่าตอนที่ว่าเขาพาหนีไปอะพ่อหนูอะ เพราะว่า พาหนี หลายคน
เพราะว่าตอนนั้นพ่อหนูไปที่โรงพักไป คุยกับตำรวจที่โรงพักอยู่เขาก็เลยพาขึ้นรถเด็กพาขึ้นรถไป
เหตุการณ์นี้ผมว่ามันต้องแยกเป็นสองเรื่อง
ค่ะ หนึ่งก็คือกร
ที่แม่มารับลูกไปจากโรงเรียนอืม
ชั้นเล็กเด็ก อนุบาลอย่างนี้เนี่ยหรือแม้แต่ประถมก็ตามเนี่ยนะฮะ อืมค่ะ
เขาจะให้ทำบัตรผู้ปกครองเอาไว้

ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะสองใบอะอันนี้อาจจะเป็นปู่กับย่าหรืออะไรก็ว่ากันไป

ก็เลยอาจจะต้องแจ้งทางปู่กับย่าก่อนค่ะ
ส่วนกรณีของลูกเนี่ยนะฮะ
แม่กับพ่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันใช่ไหม

ทางเพจสายตรงกฎหมาย
โพสต์ข้อกฎหมายไว้เรื่องการหย่าของพ่อกับแม่

จากคุณจะไปตกลงกันอะไรกันอะไรก็ว่ากันไป

ถามว่าแม่เขามีสิทธิ์ที่จะเอาลูกไปอยู่ด้วยไหม

ก็เนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่ามีการลงบันทึกประจำวันกันเอาไว้แล้วด้วย
ซึ่งตำรวจก็พยายามไกล่เกลี่ยเบื้องต้นนะคะ

คุยกันให้ดำเนินการตามกฎหมายให้มันถูกต้อง

สรุปทั้งหมดทั้งมวลสุดท้าย

ส่วนทางแม่ของเด็กแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยไปยื่นเรื่อง

ก็คือให้มันถูกต้องตามข้อกฎหมายตามคลองคลองธรรม

คือเด็กอาจจะอยู่กับใครใกล้ชิดกับใครผูกพันกับใครก็ตาม